ไปต่อกันที่สมาพันธ์ปัญจศีรัฐนานาชาติ
ก็ทาบทามให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันปัญจศิลัตชิงแชมป์โลกครั้งต่อไป
ก็จบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งนักสู้ของเยาวชนไทยก็ทำผลงานได้ดีนะคะเป็นเจ้าเหรียญทอง
คว้าได้ถึงแปดเหรียญทองห้าเหรียญเงินและก็สี่เหรียญทองแดง
งานนี้ก็จะมีการเจรจาหารือกันอีกครั้งนะคะเรื่องรายละเอียดการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย
โดยเบื้องต้นนะคะเล็งไว้ที่เมืองพัทยาเป็นสถานที่จัดเนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกรู้จักค่ะ